ยังอยู่กันที่คดีโหดค่ะจะพาไปดูกันต่อเนื่องที่จังหวัดระยอง
เป็นกรณีคนที่เขาดูแลแคมป์คนงานก่อสร้างค่ะ
เป็นคอนโดหรูอยู่ที่จังหวัดระยองนะคะ
ก็ไปตักเตือนคนงานก่อสร้างเรื่องของการตั้งวงดื่มสุราภายในแคมป์คนงาน
ระหว่างการตักเตือนคนงานไม่พอใจจนเกิดมีปากมีเสียงกัน
เจ้าตัวก็ชักปืนยิงใส่สุดท้ายมีผู้เสียชีวิตหนึ่งแล้วก็บาดเจ็บไปสาม
แต่ว่าตัวเองก็ไม่รอดนะคะเพราะว่าถูกกลุ่มคนงานเนี่ยมารุมแย่งปืนแล้วก็ทำร้าย
จนตัวเขาเองก็เสียชีวิตคาที่ไปเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในแคมป์คนงานก่อสร้างคอนโดแห่งหนึ่ง
ริมถนนสุขุมวิทสี่แยกเนินสำลีในตำบลมาบตาพุธอำเภอเมืองระยอง
นี่เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบหลังเกิดเหตุแล้ว
ไปเจอนายไพโรธนวลสง่าอายุหกสิบเอ็ดปี
คนนี้เป็นคนที่เขาดูแลแคมป์คนงานนะคะ
ก็เสียชีวิตจมกองเลือดอยู่หน้าห้องน้ำ
ไปเจออาวุธปืนพกสั้นขนาดจุดสามแปดตกอยู่ข้างโถส้วมหนึ่งกระบอก
แล้วก็มีคนถูกยิงบาดเจ็บสี่รายค่ะ
กู้ภัยเดี๋ยวนำส่งโรงพยาบาลระยองไปแล้ว
เป็นแรงงานชาวกัมพูชาสามแล้วก็เป็นคนไทยหนึ่ง
โดยแรงงานชาวกัมพูชาอาการสาหัสแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
สอบสวนทราบว่ากลุ่มคนงานก่อสร้างเนี่ยก็มีทั้งคนไทยแล้วก็แรงงานต่างด้าว
ตอนเกิดเหตุเนี่ยเขากำลังอาบน้ำกันอยู่ที่ห้องน้ำรวม
นายไพโรธซึ่งเป็นพ่อบ้านเขามีหน้าที่รับผิดชอบในการดูแลแคมป์พักคนงาน
ก็เดินไปตรวจความเรียบร้อย
เดินไปเจอแรงงานชาวกัมพูชาแล้วก็เมียนมาที่เคยมีปัญหาเรื่องการดื่มเหล้ากันภายในแคมป์คนงาน
นายไพโรธเข้าไปพูดคุยเพื่อจะปรับความเข้าใจกัน
แต่ว่าบรรดาแรงงานต่างด้าวก็ไม่เข้าใจด้วย
ทีนี้เกิดมีปากเสียงกันขึ้นค่ะ
นายไพโรธก็เลยชักปืนออกมาจากเอวยิงเข้าใส่
กระสุนเนี่ยไปถูกกลุ่มคนงานบาดเจ็บไปสี่รายนะคะแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลหนึ่ง
กลุ่มแรงงานต่างด้าวเห็นเหตุการณ์เห็นเพื่อนถูกยิงก็เลยวิ่งกรูกันเข้าไปใส่นายไพโรจน์
ไปแย่งปืนออกมาไปรุมทำร้ายไปทุบตีนายไพโรจน์จนเสียชีวิตคาที่อยู่ตรงนั้น
เหตุการณ์นี้สร้างความแตกตื่นให้กับบรรดาแรงงานจำนวนไม่น้อยนะคะที่อยู่ในบริเวณนี้
ตำรวจมีการเรียกพยานไปสอบปากคำนะคะไม่ต่ำกว่าสิบปาก
เป็นแรงงานชาวกัมพูชาที่อยู่ในเหตุการณ์ หลังการสอบปากคำไปเรียบร้อยหนึ่งในผู้ก่อเหตุเนี่ย
โดนสอบปากคำก็รับสารภาพค่ะว่าเขาเนี่ยเป็นคนทำอ่าเป็นคนทำร้าย
คนที่มาดูแลแคมป์คนงานจนเสียชีวิตจริงๆเพราะว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยพากันดื่มสุรา
แล้วก็ถูกคนดูแลแคมป์คนงานมาต่อว่าแล้วก็มีปากเสียงกันก่อนจะถูกคนดูแลแคมป์คนงานยิง
แล้วก็มีการแย่งปืนแล้วก็รุมทำร้ายกันจนเขาบาดเจ็บแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ
อันนี้เป็นทั้งกลุ่มเพื่อนที่ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลด้วยแล้วก็เป็นคนที่ดูแลเสียชีวิตณจุดเกิดเหตุด้วย
ตอนนี้ตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นนะคะแล้วก็ยังอยู่ระหว่างการขยายผลออกหมายจับผู้ต้องหาคนอื่นๆที่ยังคงอยู่ระหว่างการหลบหนี
รวมผู้ก่อเหตุเนี่ย หกคนตอนนี้หนีอยู่อีกสองคนค่ะตำรวจกำลังเร่งล่าตัวอยู่ค่ะ